นี่นะ ใบที่เขาเขียนให้ ไป กดแล้ว พูดเลยพูดเลย คนนู้นคนนู้น เฮ้ยมีรถเลย โอ้ยนั่นเลยไม่มีตังค์จ่ายนี่มีรถไม่ต้องจ่ายเลยใช่ไหม

คุณอายัดทะเบียนได้คุณอายัดทะเบียนไหมถ้าเกิดเป็นก่อนพอสิ้นปีคุณไปต่อทะเบียนใช่ป่ะคุณต่อทะเบียน คุณไปติด
แล้วคุณเห็นใจเขาชาวบ้านไหมว่า คือถามว่าเขาต้องนั่งรถตุ๊กๆพาลูกสองคนกลับบ้านไปเอารถ ผม
ไปเอาไปไปเอาใบขับขี่กลับมาเอารถใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับ
กิน อะสวัสดีครับ

แรง รักอย่างแรง. อ่า
ไม่แล้วแล้ว เออ
ความต้องครับ คุณไอ้ คุณ เขียนใบสั่งครับดับอะมันมีเวลา เจ็ดวันเอาความถูกต้องเอา สอง ไม่ใช่พี่พี่ พี่ ไม่ใช่ แล้วทำไมพี่ไม่เขียนใบสั่งให้หนูหนูสงสัยแค่ว่าทำไมไม่เขียนใบสั่งให้หนู

แล้วคุณ ยึดรถ คุณยึดรถถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเงินสักบาทเนี่ย โดยชอบด้วยกฎหมาย
กันน้องก็เรื่อง ตั้งสักร้าน มันเป็นเรื่อง ของรอย เวนเป็นเรื่องของพนักงานแล้ว กลับมาแล้วครับเออ มันมัน ก็เรื่องต่างนะครับ ไม่ใช่พี่

รถเลย ไปติดต่อที่โรงพักครับรถอยู่ ที่โรงพักครับ นี่นี่ นี่ไม่มีใบอนุญาตขับรถก็เขียน
ได้ว่าไม่มีใบอนุญาตขับรถก็ติ๊กอยู่แล้วว่าไม่มีใบอนุญาตขับ เออเออ ก็นั่นแหละพอคุณไปติดต่อที่โรงพักไงบอกว่ารถไปเก็บไว้ที่โรงพักนะ อืม แล้ว

ไป นักเลงก็เดินมาดิ ตอนนี้รถอยู่ไหน

สิบบาทแล้ว กินข้าวเลยมึงไม่กินข้าวเลย